มาดูเหตุการณ์ใหญ่ซึ่งเป็นคดีใหญ่นะครับ
กรณีที่กลุ่มวัยรุ่นยกพวกไปหน้าบ้านคู่อาริ
ไปลายล้อมหน้าบ้านคู่อริและเอาสิ่งของปลาใส่เข้าไป
จนคนที่อยู่ในบ้านผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
ทนไม่ไหวถือมีดออกไปสองมือเลยสองด้ามเลย
แล้ววิ่งออกไปเพื่อที่จะไปไปไล่ไปไล่คู่อริ
จนเกิดเป็นเหตุการณ์แทงกันตาย
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองไปแทงวัยรุ่นกลุ่มคู่อริ
ตายไปสองคนบาดเจ็บสาหัสไปอีกหนึ่งคน
ทีนี้มันเป็นการถกเถียงกันในคดีนี้
ว่าตกลงแล้วนะฮะผู้ชายเสื้อสีเหลือง
ที่วิ่งไล่คู่อริแล้วไปแทงเขาตายเนี่ย
ทำเกินกว่าเหตุหรือแค่เป็นการป้องกันตัว
เดี๋ยวต้องดูนะตอนภาพจังหวะที่เห็นนะ
คือเขาเหมือนกับโดนวงล้อมของอริล้อมอยู่เลยนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมมันมีคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
สรุปแล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อเหลืองหรือว่านายนัทธวุฒิเนี่ย

เขาทำเพื่อป้องกันตัวเพราะถูกรุม
หรือเขาตั้งใจฆ่าคนอื่น ครับนี่ฮะให้ดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนเลย นะฮะ คุณดูสิเนี่ย
เหตุการณ์ที่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองถูกรุมขอดูคลิปเมื่อกี้อีกสักนิดหนึ่ง
นี่ค่ะนี่ครับเห็นคนเสื้อสีเหลืองไหมฮะ
แล้วถูกกลุ่มวัยรุ่นหกในเจ็ดคนรุม
รุมทั้งใช้ไม้ตีใช้อะไรตีนะฮะทั้งทุบทั้งอะไร
และจากนั้นนายนัทธวุฒิผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ย
เอามีดจ้วงแทงได้คือแทงไปเรื่อยไม่รู้ว่าแทงใครบ้างแหละ

ครับแทงไปแล้วสรุปว่ามีคนที่ถูกแทง

และให้คุณผู้ชมดูจากนั้นนะมีวัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่มใหญ่นั้นนะฮะ
เขาก้มกราบนายนัทธวุฒิและตะโกนร้องขอว่าอย่าทำอย่าแทงอีกเลย
เพราะว่ามีสองคนในกลุ่มวัยรุ่นคือนายแซมและนายต้นเนี่ย
ถูกนายนัทธวุฒิแทงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วกองอยู่ตรงพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เพื่อนในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่เนี่ย
ก็เลยตะโกนร้องขอขอนายนัทธวุฒิหยุดเถอะอย่าแทงอย่าแทง
คุณผู้ชมนี่มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะ
และท้ายที่สุดมันเริ่มมีคลิปออกมาเรื่อยแล้ว
สรุปว่านายนัทธวุฒิชายเสื้อเหลืองถูกแทงหรือเปล่า
ขออภัยเขาถูกรุมทำร้ายก่อนหรือเปล่า
นี่ฮะหลังจากเหตุการณ์ที่ถูกรุมทำร้ายแล้วเขาแทงคนแล้วนะครับ
เขาก็เดินกลับเข้าบ้าน
ทีนี้ครับทางด้านครอบครัวของสองฝั่ง
ก็คือหนึ่งครอบครัวของนายนัทธวุฒิก็ว่าไปแบบหนึ่ง
ก็คือบอกว่านายนัทธวุฒิโดนรุมเป็นหมาจนตรอกก่อน
ก็เลยต้องต่อสู้ก็เลยทำไปเพราะป้องกันตัว
ส่วนครอบครัวแล้วก็เพื่อนของกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มผู้ตายเนี่ย

บอกว่านายนัทธวุฒิตั้งใจที่จะมาฆ่าคนนะครับ
ทางฝั่งของแฟนสาวของนายนัทธวุฒิยืนยัน
บอกว่านายนัทธวุฒิทำไปเพื่อป้องกันตัว
เรื่องเกิดจากการขับรถปาดกันนิดเดียวเท่านั้นเอง

เพราะกลุ่มวัยรุ่นมาล้อมบ้าน

แต่ที่แน่ก็คือเอาไม้เอาอะไรมาโยนเข้าบ้าน
นายนัทธวุฒิกลัวความไม่ปลอดภัยของคนในบ้าน

ก็เลยหยิบมีดจากชั้นวางรองเท้าหน้าบ้าน
แล้วก็วิ่งไล่กลุ่มคู่อริไปนะครับ
แต่ว่าทางฝั่งของกลุ่มวัยรุ่น

ก็บอกว่าวันนั้นคือทางกลุ่มตั้งใจไปเคลียร์
ให้กับน้องที่มีปัญหาเรื่องการขับรถปาดหน้ากันเท่านั้นเอง

ไม่ได้เอามีดไปไม่ได้เอาปืนไปเลย

เรียกนายนัทธวุฒิชายเสื้อเหลืองอยู่นานสองนาน
แต่หลังจากนั้นนายนัทธวุฒิคนก่อเหตุ
กลับวิ่งออกมาและเอามีดพุ่งเข้ามา

ส่วนประเด็นที่แม่ของนายนัทธวุฒิแม่ของผู้ก่อเหตุ
กลัวว่าหลังจากนี้แก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่น
จะบุกมาแก้แค้นเพราะแม่อยู่คนเดียวแล้วใช่ไหม
เพราะว่านายนัทธวุฒิก็ถูกจองจำแล้ว
แล้วก็อีกอย่างเคยสูญเสียลูกชายวัยสิบห้าปีไปแล้ว
ไม่มีคนในการดูแลครอบครัว

จะไม่มีการแก้แค้นหรือเอาคืนอย่างแน่นอน

ทางฝั่งผมมีคนตาย
ผมก็ทุกข์ทรมานใจเหมือนกันนะครับ
ที่เอาคืนอะไรเลยครับ อยากอยากให้มาขอขมาศพด้วยมากกว่าด้วยนะ อืม ถ้าเกิดเข้ามาขอขมาศพเราจะ กระทืบเขาไหมอะไร อืม จะกระทืบเขาได้ไงอะครับ ผมยอมเสียผมยอมเสียฟอร์มผมยอมเสียเลยเพื่อไม่ให้มันแทงน้องผมซ้ำอีกอะมันมันมันอำมหิตมากเลยว่าผมดูแล้วมันอำอำมหิตมากแล้ว
มีความคิดอะ มันจะชี้ด่าต้นเรื่องเลยต้นเรื่องมันอยู่ข้างหลังผมนะครับมันชี้ด่าต้นเรื่องว่า มันน่าสมควรจะเป็นมึง

ก็ผมโยนไม้ทิ้งผมโยนอะไรทิ้งหมดเลยครับ
ตอนนั้นไม่กลัวมีดเลย ไม่ไม่ไม่กลัว

ผมไม่รู้ว่าผมต้องเอาน้องผมไปโรงพยาบาลให้ได้ก่อน
ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
นายพาสกรชัยมนตรีหรือว่านายนิด
ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่อายุเยอะที่สุดนะ

ที่ไปล้อมบ้านของนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุไว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นคนที่ก้มลงกราบนายนัทธวุฒิ
ขอร้องว่านายนัทธวุฒิอย่าแทงใครอีกเลยนะครับ

ตำรวจต้องเอาคลิปทั้งหมดเป็นหลักฐาน
แล้วมาประมวลดูนะแล้วก็ดูน้ำหนักว่ามันไปทางไหน

ทั้งของนายนัทธวุฒิและของกลุ่มวัยรุ่นทั้งเจ็ดด้วย

คือตำรวจก็เข้าใจแหละนะฝ่ายหนึ่งก็สูญเสีย

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะจำนวนด้วยหลักฐานนะครับ
ทางด้านของเพจของทนายอนันตชัยชายเดช
ออกมาโพสต์หลังจากเห็นคลิปนี้
คลิปที่นายนัทธวุฒิถูกรุม
โดยทนายอนัตชัยระบุว่าน้องนัทธวุฒิ
คนเสื้อเหลืองใจน้องได้หัวใจนักสู้เกินร้อย

เมื่อถึงเวลาเราอาจจะเจอกันสู้อย่าถอย

ผมดูคลิปนี้นึกถึงกรณีของนายสมเกียรติศรีจันทร์ชายขาพิการขายขนมปังจำได้ไหมฮะที่เป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตที่อยู่ที่ซอยโชคชัยสี่ซอยสี่หกสิบเก้าที่ถูกเจ็ดโจ
ฆ่าจนตายน้องไม่ตายแต่เกือบตายสู้

นายนัทธวุฒิไม่ตายแต่ก็เกือบตายสู้

แล้วก็เหมือนว่าจะบอกว่านายนัทธวุฒิทำเพื่อป้องกันตัว

ก็ทำคดีให้ชายพิการขายขนมปังด้วย

ตำรวจอย่าลืมดำเนินคดีกับพวกที่รุมทำร้ายน้องนัทธวุฒิด้วยนะ
หากไม่ดำเนินคดีอาจโดนข้อหาละเว้นปอาญามาตรา
ผมจับตามองอยู่นะอย่าเลือกปฏิบัติน้องสุดยอดนักสู้นะครับ
ทางด้านของทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์พร้อมด้วยหมอปลา

พาแม่และแฟนสาวของนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยื่นคำร้องต่อสารอาญาธนบุรีครับ

หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจสนเพชรเกษม
ได้นำตัวมาฝากขังผลัดแรก
ซึ่งเสียเปียนายสาริศแสงจันทร์

ในการที่จะประกันตัวนายนัทธวุฒิผู้ต้องหาทั้งหมด
ด้วยเงิน ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็ยื่นต่อศาลเป็นหลักประกัน
ซึ่งสารอยู่ระหว่างการพิจารณาคำร้องนะครับ
ซึ่งแม่ของนายนัทธวุฒิได้ยกมือไหว้ขอบคุณทีมทนายภัยศาล
แล้วก็เสียเปียที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะตัวเองเป็นเพียงคนธรรมดาไม่มีเงินยื่นประกันลูกชาย
ตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับ
ส่วนหมอปลาและเสียเปียยืนยันว่าที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะรู้สึกว่าครอบครัวนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกัน

ว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นฝั่งคนตายหาเรื่อง
ตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ

ฟังเสียงหมอปลาหน่อยนะฮะ แม่ของบาสของแฟนอย่างเงี้ยเหมือนจะกลัวฝั่งโน้นจะเอาคืนอะไร ก็ไม่ต้องกลัวคือประเทศประเทศไทยมันมีกฎหมายคุ้มคุ้มครองคนอยู่แล้วนะไม่กลัว ไม่ต้องกลัวฮะกลัวกลัวทำไมเราไม่ได้เป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นใช่ไหม ก็อยากให้เห็นคลิปมันปรากฏว่าสมควรกลัวหรือไม่สมควรกลัวและถามว่า ไม่ต้องกลัว
สมควรมาช่วยหรือไม่สมควรมาช่วย

ว่าทำไมต้องมาช่วยเหลือเคสนี้นะครับ

ไปถามฝ่ายผู้เสียหายด้วยว่า
สิ่งที่คุณสัมภาษณ์ไปกับคลิปที่มันปรากฏน่ะ
ไม่ทราบว่าฝั่งคุณสมองเป็นไอไซเมอร์หรือเปล่า
คุณจำอะไรไม่ได้เหรอว่าวันนั้นคุณทำอะไรกับฝั่งนี้ไว้

อย่างกับเปรตเนี่ยมันคืออะไร
ก็เราเห็นเหมือนกับเขาเป็นผู้ถูกกระทำ
คือถ้าเป็นเรานะเวลานั้นก็คงทำใจไม่ได้

ไปต่อสู้หรือว่าป้องกันตัวเอง

ส่วนเสียเปียก็บอกเป็นการป้องกันตนเองนะครับ

ทนายภัยศาลบอกว่าขอเก็บไว้ในสำนวนก่อน
ยังไม่สามารถเปิดเผยให้นักข่าวฟังได้
แต่ยืนยันว่าจะต้องเอาความเป็นธรรม
กลับมาให้นายนัทธวุฒิอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะกรณีจากคลิปล่าสุด
เห็นชัดเจนว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาส
และทีมกฎหมายจะติดตามการทำสำนวนคดีของตำรวจ
ว่าจะมีการสอบสวนกลุ่มคู่กรณีเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
เพราะจากพฤติกรรมของกลุ่มคู่กรณี

ทั้งทำให้เสียทรัพย์ข่มขู่คุกคามด้วยนะครับ
คดีนี้ยังไม่จบง่ายนะคุณนะ ใช่ค่ะ